ข่าวใส่ไข่สดใหม่

เหรอเอ็กยังไม่หวัดดีอะสิ ไม่เอ็กฉันตีปีก

นี่ก็ฟังข่าวซึ่งเป็นการรายงานข่าวแล้วนะคะ
เขาบอกตลกเหลือเกินไม่ใช่ค่ะอันนี้ค่ะที่จะตลก

คุณดูผิดอะไร ชอบหกโมงเช้าถึงเจ็ดโมงเช้าเรามาเอเอเอกันทุก ถูกต้อง

วิ่งมาเหรอ โอ้ยรูปร่างดีเลยเนาะ วิ่งมาเลย วิ่งมาจากรามอินทราเลย

หลับหรือสลบถ้าแกวิ่งมาจากนู่น
สวัสดีครับนี่คนแรกหรือเปล่าฮะที่ส่ง เข้ามา อ๋อลูกคนแรกจะมีรางวัลให้ ไม่ คนที่สองที่สามแล้ว
เอาจริงดิ เริ่มเริ่มเริ่ม ให้อะไร แต่ไม่ได้
ต่อไป ไม่ได้เห็นก็เลยเอาวันต่อไปแล้วกัน

เดี๋ยวถ้าเกิดว่าคราวหน้าพรุ่งนี้นะ
ถ้าเกิดว่าใครที่ส่งไลน์มาคนแรกเดี๋ยวมีรางวัลให้
รุ่งนี้มาป่ะ พรุ่งนี้ไม่มาวันศุกร์แล้วกัน
วันนี้นะคะพาดหัวของเราในไทยรัฐเลยค่ะ
ไทยรัฐกวาดสิบรางวัลภาพ
ยอดเยี่ยมนะคะก็คือหน้าหนึ่งของไทยรัฐเลยค่ะ
เดี๋ยวมีภาพขึ้นมาพี่เขาจะขึ้นให้ภาพใหญ่เลย
สุดยอดช่างภาพหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะ
กวาดสิบรางวัลจากสมาคมช่างภาพสื่อมวลชนค่ะ

จากภาพพระมิ่งขวัญที่รับถ้วยพระราชทาน
จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมเงินรางวัลหนึ่งแสนบาทนะคะ
ตามด้วย สี่ รางวัลภาพข่าวชนะเลิศ

คือรางวัลชมเชยส่วนช่องเก้านั้นเขาได้ภาพข่าวโทรทัศน์ยอดเยี่ยมไปค่ะ
นี่อ๋อเมื่อกี้เขาบอกเขาจะขึ้นภาพให้นะฮะ
ผิดพลาดทางเทคนิคอันนี้นี่นี่ภาพนี้คือได้ที่หนึ่งค่ะนี่นี่ค่ะ
เอามาดูกันนะคะ ผลการตัดสินรางวัลภาพข่าวสื่อมวลชนยอดเยี่ยมครั้งที่ สิบเก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะคะ
เป็นเป็นรางวัลชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมเงินรางวัลเกือบหนึ่งล้านบาท
ปีนี้มีผู้ส่งภาพข่าวนะคะเป็นภาพข่าวนะคะเข้าประกวด สี่ร้อยหกสิบ ภาพ
แล้วก็ภาพข่าวโทรทัศน์เข้าประกวด ห้าสิบสอง เรื่องนะภาพเคลื่อนไหวนี่ ห้าสิบสอง เรื่อง
และผลการตัดสินปรากฏว่าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐกวาดมาถึง สิบ รางวัล โดยภาพพระมิ่งขวัญที่ได้เห็นไปนั้นนะคะ
เป็นภาพสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ทรงรับของและผลไม้จากประชาชนนำขึ้นทูลเก้าถวาย
หน้าต่างของขบวนรถไฟพระที่นั่ง
อย่างไม่ถือพระองค์ที่สถานีรถไฟชุมทางชุมทางประดุก

โดยนายสุพศศิลปางามช่างภาพแผนกข่าวส่วนกลาง
นี่คว้ารางวัลยอดเยี่ยมไปเลยค่ะ
ได้รับถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พร้อมเงินรางวัลหนึ่งแสนบาท

หนังสือพิมพ์ไทยรัฐกวาดมาอีกสี่รางวัลคือ
ภาพข่าวต่อเนื่องชนะเลิศชื่อภาพทันเวลา
โดยนายสุสวรรค์ชมแก้วผู้สื่อข่าวอาชญากรรม
ได้รับถ้วยรางวัลใหญ่พร้อมเงินรางวัล ห้าหมื่น บาท
ภาพข่าวอาชญากรรมชนะเลิศชื่อภาพตะบะแตก

โดยในสุพศศิลปะงามช่างภาพแผนกส่วนกลาง

ชื่อภาพส่งความรักโดยนายวัฒนะแก้วก่า
และสุดท้ายนี้คือช่างภาพเติมเต็มเบ้า
จากนายนรงวิทย์ศรีวัฒนาเป็นข่าวกีฬาคือทุกแผนกทุกแบบ
หมดเลยอาชญากรรมมุ้ยหมดตั้งแต่แรก
นี่นะฮะสิบรางวัลขอแสดงความยินดีด้วยนะ อืม

ภาพที่ได้รางวัลชนะเลิศนี่ฉันเซฟไปด้วยล่ะ

โอ้โหนี้แบบน่ากลัวมากเลยนะฮะ

บริษัทรองเท้ากระเป๋าหนังสตรีนะฮะ
ย่างสดนะฮะเลขาสาวติดอยู่ที่คาลิฟต์เลยเนี่ย
เขาบอกแบรนด์หรูแล้วอ๋อเห็นเห็นชื่อแล้ว
เกิดเหตุไฟไหม้นะครับบริษัทจำหน่ายรองเท้ากระเป๋าย่านศรีนครินทร์นะครับ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงเพื่อคุมเพลิง
ก่อนพบร่างเลขาสาวถูกไฟคลอกติดภายในลิฟต์
เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับคุณผู้ชมครับ
เมื่อวานนี้นะฮะผู้สื่อข่าวรายงานมานะครับ
ว่าเจ้าที่ตำรวจสนคลองตันได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้
ตั้งอยู่ที่เลขที่ เก้าศูนย์หก นะฮะแล้วก็ถึง เก้าศูนย์แปด นะครับเรียกเป็นสามคูหาเลย
ระหว่างซอยศรีนครินยี่สิบและยี่สิบสองบนถนนศรีนครินนะครับ
สวนหลวงกรุงเทพเจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะที่เกี่ยวข้องพร้อมด้วยหน่วย
ดับเพลิงอาสาสมัครนะฮะมูลนิธิปอเต็กตึงเนี่ย
จึงได้รุดเข้าไปตรวจสอบนะครับที่เกิดเหตุ
พบว่าเป็นอาคารพาณิชย์จำนวนหกชั้น
เจ้าหน้าที่นะฮะก็เลยเร่งดับเพลิงที่บริเวณชั้นหก
ใช้เวลาร่วม ยี่สิบ นาที เพลิงก็เลยสงบลงนะครับ
ตรวจสอบนะครับพบผู้บาดเจ็บนะฮะถูกไฟคลอกทั่วร่างกาย
อาการสาหัสหมดสติอยู่ภายในลิฟต์นะครับ
ชื่อว่านางสาวนรมนจึงรัตนนวกุล
อายุ สามสิบแปด ปี ซึ่งเป็นเลขาของบริษัทเอง
ก็เลยนำตัวส่งโรงพยาบาลก่อนที่จะเสียชีวิตในเวลาต่อมา
เพราะว่าทนพิษบาดแผลไม่ไหวนะครับ
ประกอบกิจการนำรองเท้ากระเป๋ายี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่ง

จากการสอบถามนะครับนางสาวรจนาเรืองสิริอายุสามสิบหกปี
หัวหน้าแผนกตรวจสอบคุณภาพสินค้านะครับ
เล่าว่าก่อนเกิดเหตุนะฮะเวลามาเจ็ดนาฬิกา
ตนได้เข้ามาเปิดบริษัทตามปกติอยู่แล้ว
หลังนั้นก็ได้กลิ่นเหม็นไหม้มาจากชั้นบนของอาคาร

ตอนแรกหาไม่เจอก็เลยขึ้นไปลิฟต์ไปดูที่ชั้น๓

ลิฟต์ไปดูชั้นสามปรากฏว่าก็ได้กลิ่นไฟไหม้เพิ่มขึ้น

ปรากฏว่าหลังจากนั้นนะฮะสักพักนึงเนี่ย
พนักงานประมาณห้าสิบคนก็เข้ามาทำงานปกติ
หลังจากนั้นก็มีเสียงตะโกนว่าไฟไหม้ไฟไหม้

แต่หลังจากที่เพลิงลุกไหม้อย่างรวดเร็วนะฮะ

ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยสกัดเพลิงไว้
นะครับ อ่า เขายังอยู่ในลิฟต์เนอะ
แต่ว่าเบื้องต้นก็คิดว่าน่าจะเป็นเหตุเกิดจากปลั๊ก
เนี่ยเหมือนกับเกิดประกายไฟก็ช็อตไหม้

ใช่สำหรับน้องที่อยู่ในลิฟต์เนี่ย
เขาจะขึ้นไปดู
คือตึกมีทั้งหมดหกชั้นคงไม่คิดว่าจะ

ทีนี้เขาบอกว่าแม้แต่นิดนึงก็อย่าใช้ใช่ป่ะลิฟต์เนี่ย คือคือคือ
คือคุณรจนาเนี่ยก็ยังไม่ได้กล่าวถึงว่า
เหมือนในข่าวนี้ไม่ได้กล่าวว่าน้องคนนี้เสียชีวิตได้ยังไง
แต่รู้แน่คือเสียชีวิตอยู่ในลิฟต์

รุจนันอีกคนเข้าไปขึ้นไปดู

ตอนแรกไม่เจอประกายไฟไม่เจอควันอะไรเลย
จนกระทั่งสักพักหนึ่งถึงได้มีออกมา

ว่าไปติดอยู่ในลิฟต์ ว่าไงฮะคุณแองจี้ฮะ แองจี้มีหัวฟู เหมือนทุกคนบอกว่าถ้าเกิดไฟไหม้เนี่ยห้ามใช้ลิฟต์
คือเหมือนคนนี้เขาตกใจเขาก็รีบ เขาก็เข้าลิฟต์ไงเออ ห้ามใช้ลิฟต์ ปรากฏว่ามัน ก็เลยอยู่ข้างใน ขอแสดงความ

เหมือนกับถูกไฟคลอกทั่วร่างกายด้วยนะไปคลอกได้

ยังไงนะฮะเชื่อว่าเดี๋ยวไทยรัฐ
นำเสนอข่าวเรื่องนี้ด้วย แต่อันนี้แน่นอนแล้วค่ะน้องน้องบอสนะคะอาการดีขึ้นจำได้ไหมน้องบอสนะคะอันนี้เลยค่ะ ที่รับ
ราชานะ วันนี้น้องบอสก็หายดีและอาการดีขึ้นนะคะ เช้าวันนี้เนี่ยสา

ก็ได้แล้วนะคะหายใจเองได้แล้วนะฮะค่าชี
จรนะฮะก็อยู่ในเกณฑ์ปกติแล้วนะคะก็ไม่มีอาการ
ผลเชื้อเหรอไม่มีไม่พบเชื้ออย่างแน่นอนค่ะต้องบอกอย่างนี้นะคะ
ตอนนี้น้องบอสก็ตื่นรู้ตัวมากขึ้นพูดโต้ตอบได้นะคะ
สมองไม่มีปัญหาช่วยตัวเองได้ลุกนั่งได้รับประทานอาหารได้
หนังสือได้ไม่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจไม่ต้องให้ยานอนหลับแล้วด้วยนะฮะ
ก็สามารถจะดูเป็นปกติแล้วนะคะส่วนน้องบอสเนี่ยก็ยังพูดขอบคุณทีมงานแล้วก็พยาบาลด้วยนะคะ
แต่ทั้งนี้ก็ยังจะต้องสังเกตอาการดูก่อนนะหลังจากที่ถอดเครื่องช่วยหายใจแล้ว
ประเมินด้านต่างต่อไปอีกระยะหนึ่ง

แล้วก็หากภาพรวมดีขึ้นตามลำดับก็แน่นอนค่ะ
กลับสู่สภาพปกติ บ่อที่เกิดเหตุ

อันนี้แหละค่ะที่เป็นว่ายน้ำข้ามไปนะคะ
ก็น้องบอสอาจจะ ออกจากโรงพยาบาล
แล้วก็กลับไปเรียนหนังสือต่อได้เลยทันที

เป็นห่วงอยู่อ๋ออ้าว

เผยผุดสิบสามสูตรอาหารไทย
เสิร์ฟไทยและชาวโลก
คืออย่างนี้ค่ะท่านผู้ชมครับประเทศไทยของเราเนี่ยนะคะ

เรื่องลือไปทั่วโลกแล้วว่ามีความเป็นเอกลักษณ์
มีความเผ็ดร้อนคือใครกินก็อร่อยหมด

สมมุติมีสิบอย่างเนี่ยต้องชอบมากกว่าห้าอย่าง

และในสำรับเนี่ยจะต้องมีใช่ไหมแกงเผ็ดต้องมี

ชาติต่างก็นิยมยกย่องอัตลักษณ์อันโดดเด่นของอาหารไทย

มีความประณีตบรรจงในการปรุง

และมีผลดีต่อสุขภาพนะ

ที่ผ่านการแบบปรุงจนกระทั่งกลายเป็นตัวไม่ดีแล้วไป ทั้งขูดแล้วก็

สถาบันอาหารโดยนายยงวุฒิกล่าว
สาวพฤกษ์ผู้อำนวยการสถาบันอาหารได้วางเป้าหมายว่า
จะส่งเสริมมาตรฐานอาหารรสไทยแท้ไปทั่วโลก

มีส้มตำไทยผัดไทยกะเพราหมู
ต้มยำกุ้งน้ำข้นต้มยำกุ้งน้ำใส
มัสมันไก่สะเต๊ะไก่ลาบหมู
ต้มขาไก่แผนงเนื้อและแกงเขียวหวานไก่
และของหวานมีสองอย่างนะคะที่เด็ดนั่นก็คือ
ทิมกรอบและข้าวเหนียวมะม่วงน้ำดอกไม้
อันนี้ของวงเล็บส่วนตัวนะชอบอกร่องมากกว่า

โบราณ คนโบราณจะชอบอกร่อง
อาหารไทยได้พัฒนาการเป็นสินค้าแปรรูป
ตอนนี้ได้แพร่หลายไปทั่วโลกแล้ว
คือเราได้เราใช้เทคนิคในการผลิตที่ทันสมัย

และกลายเป็นผู้ผลิตอาหารสำหรับโลกในเร็วนี้เลย
คือตอนนี้ก้าวไปสู่ขั้นนั้นแล้ว
ไทยเราจะเป็นผู้ส่งออกอาหาร
ตอนนี้เราส่งเป็นอันดับห้าของโลก
คือจากประเทศเราเนี่ยการส่งออกอาหารเนี่ย
แต่ละประเทศเขาก็จะส่งออกอาหารกันเยอะจีนเจินอะไรนะ
ของเราในอันดับห้าประเทศเล็กนิดเดียวแต่อันดับห้านะคะคุณนะ
และมีผู้ประกอบการทั้งสิ้น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ราย

โครงการนี้ต้นทุนการผลิตของอุตสาหกรรมเราเนี่ยนะ

แปลว่าเรามีเขาเรียกว่าต้นทุนมีวัตถุดิบในประเทศ
นี่แหละคือทำให้เราเป็นอันดับห้าของโลก
ไม่ใช่ต้องนำเข้าวัตถุดิบอื่นมาอะไรอย่างนี้

รัฐมนตรีว่าการอุตสาหกรรมเห็นว่า
อาหารไทยนั้นมีเอกลักษณ์และรสชาติเฉพาะตัว

เพราะฉะนั้นการสอนการทำอาหารนั้น
ไม่ยากเท่ากับการควบคุมรสอาหารให้อร่อยคงที่เหมือนเดิม

หวานเลยกระโดดน้ำตาลเข้าไปไม่ใช่
อย่างนั้นนะฮะอาหารไทยส่วนใหญ่มีรสชาติหลากหลาย

เพราะว่าชอบปรับเปลี่ยนไปตามใจของคนที่ปรุง
นั่นแหละตรงนี้ต้องช่วยกันหาวิธีการส่งเสริมอาหารไทย

ชอบมันก็ขนใส่นมใส่กะทิเข้าไปเยอะ

ใส่ทำไมจริงเพราะฝรั่งชอบฝรั่งกินใสแล้วรู้สึก เป็นน้ำข้นอย่างเงี้ย

แต่ถ้าน้ำข้นก็โอเคแต่ว่าตอนนี้คือไปปรุงให้แบบ
ฝรั่งไม่ชอบกินมะกรูดเอามะกรูดออก
ให้เขาเข้าใจว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้
อย่างผัดไทยไม่กินไอ้ต้น
ต้นอะไรที่เขาบอกกลิ่นแรงก็เอาออก

อันนี้คุณไปดูตรงถนนที่ฝรั่งเยอะ
นี่มันกองอะไรเนี่ยอ๋อผัดไทยฉันถึงก็ตกใจ
เออมันเปลี่ยนไปหมด
เธอเคยไปประตูผีไหมเคยสิร้านผัดไทยประตูผี

มีคนจีนเป็นทัวร์มาลงต่อแถวยาวไปถึงคุกเก่า

จริงให้ตายเถอะฉันตกใจเลยผ่านร้านเจ๊ไฝไปเห็นฉันนั่งนี่มันอะไรเนี่ย
มันยืนต่อแถว ขนาดนั้นเลยอะ พระคุณเจ้า ขนาดนั้นเลยเหรอ
โหแบบว่าผัดไทยแล้วนี่แบบว่าผัดไทยนะโอ้เป็นที่นิยมมาก ก็เมื่อกี้มีคนส่งไลน์มาเยอะเหมือนกัน

แต่เมื่อกี้มีคนบอกว่าที่ภูเก็ตเนี่ยอากาศดี
เพราะว่าพายุที่มาจากเวียดนามเข้าอีสาน

เมื่อวานนี้ผมมาธุระแถวทองหล่อ
นั่งรถมาจากที่พระประแดง

ปวดหัวปวดท้อง ฉันไปนครสวรรค์ยังสองชั่วโมงครึ่งเองนะ
โชคดีผมมีไอ้กระโถนฉี่อยู่ในรถน่ะ
ต้องใช้เหรอ ใช้ผมต้องฉีดในรถเลยเมื่อวาน

ถ้าอีกถ้าอีกทีนึงก็ล้นออกมาไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
อาจจะต้องใช้อาจจะต้องใช้กระป๋อง

อาจจะต้องใช้กระป๋องน้ำอัดลม
โอเคช่วงหน้างูหลามมาอีกแล้วต้องระวัง

แล้วก็ยังมีเรื่องโต๊ะจีนยุง

งูหลาม
ชั่วโมงกว่างูหลาม เจองูหลามสามชั่วโมง นะฮะนี่

เขาบอกว่าเจองูยาวเฟ้ยซุกอยู่ในท่อระบายน้ำ
มาอีกแล้วเมื่อก่อนนี้มันชอบอยู่ในซ่วมนะ

นี่ท่อระบายน้ำอยู่ที่นี่เมืองสองแควร์นะฮะ
เขาบอกโรงเรียนหญิงโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีนะครับ
กรี๊ดกันลั่นเลยนะฮะอยู่ที่พิศนุโลก
เจองูเนี่ยตัวยาวเฟ้ยเลย
นี่นะฮะซุกอยู่ในท่อระบายน้ำนะฮะ

ปรากฏว่าเป็นงูหลามเพศผู้สี่เมตร

เขาบอกที่เกิดเหตุนี้นะฮะอยู่ในแปลงเกษตรบริเวณอาคารแปดนะฮะ
ซึ่ง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้านะครับ

นักเรียนก็อยู่ในอาการตกใจ กระโดดหนีกัน

แล้วก็หลังจากนั้นนะฮะนางกระหนกดาวเดชกล้องนะฮะ
รองผอฝ่ายธุรการนะครับโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี
ก็ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
ขณะที่เด็กนักเรียนเนี่ยกำลังรดน้ำในแปลงเกษตรนะครับ
เห็นมีงูขนาดใหญ่นอนขดอยู่ภายในท่อระบายน้ำ
ด้วยความตื่นตกใจก็เลยตะโกนเรียกเพื่อนนะครับ

อาจารย์เห็นก็ตกใจ กระโดดหนีกัน นะฮะก่อนจะประสานไปเจ้าหน้าที่
กู้ภัยนะครับที่มีความชำนาญให้เข้ามาจับนะครับ
นี่ถือเป็นครั้งที่สอง ใหญ่เออ ตัวใหญ่เงินหนุ่ม

นี่นับเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับที่มีงูขนาดใหญ่เลื้อยมาในโรงเรียนนี้นะครับ
ขึ้นไปบนอาคารเรียนชั้นสองสร้างความ แตกตื่นไปทั่วเลยนะครับ อ้าว
คาดว่าระยะนี้งูหนีน้ำเข้ามาเนี่ยนะแปลงเกษตรของเขา เออตายแล้ว

ก็พวกงูเนี่ยมันมักจะเข้ามา

เมื่อวานไปถ่ายรายการมามันเอางูคล้องคออย่างนี้

รายการเฮ้ย เอางูมาคล้องคอแบบนี้

ผมบอกตรงนะขอโทษนะคุณผู้ชมโคตรกลัวเลย
แต่ถ้าเกิดผมทำเป็นกลัวให้มดดำเห็นเขาก็จะเอาไอ้งูเนี่ยวิ่งไหล่ผม

ไอ้น้องตัวดำๆที่เป็นดีเจไอ้อะไรนะ ไม่ใช่คนตัว ดำๆที่ทำปลาตะเหลือกๆอะ มะตูม ไม่มีละ

เชื่อไหมพี่วิ่งตั้งแต่บ้านรัศมีแขเนี่ยนะมันวิ่งออกไปถนนใหญ่แบบไกลมากเลยอะ
แล้วงูนี่มันไปอยู่ที่ไหนทำไมมีงูเล่นอย่างนี้?
ก็คือทีมงานเขาเอามา

เอามาแกล้งรัศมีแขกับต้นหอม
แต่ไม่รู้เลยใช่ไหมว่าพิธีกรกลัวกว่า
โอ้โหกลัวมากโอ้โอ้พักกีฬานี่ฉี่กับลาดอะ
ผมก็แบบยืนแมนเลยเฮ้ยไม่กลัวไม่ต้องวิ่งเข้ามาไม่กลัว

เอางูมาคล้องคออย่างนี้
แถมในอินสตาแกรมบอกว่ากัญชัยอยากจะจับงูแล้ว
หารู้ไหมไอ้คำว่างูเขามันถึงงูอื่น

คชาพาแก่นแก้วกากัน

ถ้าเกิดตามอาสาสมัครไม่เจอตามมดดำไป
จับ จับได้เลยงูเห่างูจงอางงูเขียวหางไหม้จับหมด
ลักษณะเคืองลักษณะเคือง
มดดำ เอามาดูข่าวดีของผู้ที่มีผลประกอบการคือที่ที่ต้อง
จ่ายแวดแล้วก็ใช้แวดนะฮะทั้งผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการ
และคนที่จะต้องใช้คนที่ต้องจ่ายอย่างพวกเราเนี่ยนะฮะ
ทีแรกตอนจะขึ้นบอก ตอนนี้ก็หนักหน่วงแล้วค่ะ เพราะอะไรคะเพราะว่าเศรษฐกิจเพราะว่าเศรษฐกิจไทยนั้นยังอยู่ในช่วงฟื้นตัวอันนี้เป็นข่าวออนไลน์นะคะท่านผู้ชมค่ะ

ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
แถลงว่าคอรมอลมีมติให้

แรกเขาจะขึ้นเป็นเท่าไหร่นะแปดหรือเก้าหรืออะไรสักอย่างใช่ไหม

เยอะเนอะ เจ็ดนี่ก็เยอะแล้วไม่ไหวแล้ว

เดี๋ยวจะสลบกันหมดทั้งวงการนะฮะ
เนื่องจากมีปัจจัยลบจากเศรษฐกิจโลกที่อ่อนแอ

ดังนั้นเพื่อช่วยรับเพื่อช่วยรักษาแรงส่ง
ให้กับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจเรานะคะ

และความเชื่อมั่นในภาคธุรกิจเนี่ย

ให้แวดนี้อยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อไปอีก หนึ่ง ปี

นี่มาข่าวเลี้ยงโต๊ะดีกว่า ประหลาดไหม เอออะไรนะโต๊ะจีนยุง

แต่เด็กเก้าขวบเนี่ยเป็นแชมป์
ไม่เข้าใจใช่ไหมเอาอย่างนี้เดี๋ยวจะอธิบาย
ขณะที่หลายชาติเนี่ย ภาวะ ภาวะเรื่องนี้ ถูกต้อง โรคซิก้า โรคไข้
เลือดออก ถูกต้องเพราะว่าถ้าโดนกัดแล้วเนี่ย
มันก็จะเป็นแบบว่าไม่เบยใช่ไหม
และยิ่งแบบว่าหญิงมีคันเนี่ยนะฮะ

ก็จะทำให้ลูกเนี่ยเป็นสมองฝ่อหัวลีบได้เลยทีเดียวนะคะ

รัสเซียเขามีการเลี้ยงโต๊ะจีนนี่จ๊ะ

ลักษณะก็เป็นอย่างนี้ก็เป็นการแข่งขัน

ต้องบอกอย่างนี้ว่าใน
ในบริเวณแถบเทือกเขา

ซึ่งมันจะหนาวแล้วก็ชุ่มชื้นใช่ไหม
แต่ในปีนี้เนี่ยกลับร้อน
แล้วก็อบอ้าวแล้วก็แห้งแรง

คือทุกปีก็จะมีการประเพณี

คือไอ้ที่นั่นน่ะพอเวลาอากาศ
มันหนาวชุ่มชื้นมันจะมียุงเยอะ

แต่ในปีนี้มันกลายเป็นแห้งแรง

ก็เลยเปลี่ยนวิธีการประเพณีใหม่
แทนที่จะจับก็ให้กัก

ใครโดนกัดได้มากสุด

จ้ะเออกูก็งงเหมือนกันเลย

นอนนั่งอยู่ที่ป่านี้แล้วก็ให้ยุงกัด
มีกรรมการมานับ แล้วก็แล้วก็มานับกันอย่างนี้

นางโดนกัดทั้งหมดสี่สิบสามหน

รางวัลที่หนึ่งเป็นกระเบื้องเคลือบสวยงาม

ยังไงรอก่อนดิ ถ้าเกิดไปเจอยุงลายมากัดนะสามโรคแล้วตอนนี้

นั่นไงมีอะไรตรงไรนั่นผ่าซิก้านะ

เออ ชิคุนบุญญาแต่ สามอันเนี่ย

คันเนื้อคันตัวมีไข้ต่ำอะไรเนี่ยมีไหม?

ปวดตรงนี้ เห็นไหมพี่มันเป็นอะไรมาใหม่

มันติดกันได้นะคะพี่หมีขา

ไม่มันก็มีพวกผู้ใหญ่ไปแข่งกันนี่แหละแต่เนี่ย
ก็ต้องมีกลุ่มแบบว่าเขาก็ช่างไปหาข่าวมานะ
คือก็มีกลุ่มชอบทำอะไรพี่เลนพี่เลนทุกประเทศอะเธอ
วันนี้อังดำแต่งตัว
คือใครคืออังดำเหรออ๋ออังอ๋ออังอังอังอัง อังคืออะไร

สิบสี่แล้วไปอังอังผู้หญิงไง ไม่หนุ่มเคยบอกว่าตอนนั้นอายุเด็กๆอยู่เนี่ยแล้วคือแบบเคยผู้หญิงเนี่ย ไปห้องแล้ว
ก็แอบไปอยู่ในห้องแล้วแม่เนี่ยจับได้

เสร็จปุ๊บก็บอกไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะทำอะไรไม่เป็นตอนนั้น

เขาก็เลยบอกพี่หนุ่มอังอังพี่หนุ่มอังอัง

อยากรู้ตกลงปูกับโน้ตแล้วเขายังไงกันเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว

เพื่อนกันเฉพาะกลางวันนะครับอะไรอย่างนี้
กลางคืนเป็นอะไรอย่างนี้

เดี๋ยวกลับมา ใครจัวว่าปูปูกับโน้ตคือคุณคุณรู้อะไรมา

ตอนนี้เนี่ยปูปายาอยู่ที่นิวยอร์กไปดูแฟชั่นโชว์
ก็เรียกว่า New York Fashion Week ก็พูดได้สิ

กลัวเดี๋ยวเขาอยู่แล้วเขาจะมาว่าเอาหรือเปล่า

ว่าชินเว้ย

ไม่มันไม่ได้เป็นเรื่องราวที่แบบ

เป็นเรื่องน่ายินดีต้องบอกอย่างนี้เลย

เป็นผู้ทุ่มเทช่วยเหลือผู้ลีภัยกับ

แล้วก็นางก็จะมีการไลฟ์
สดกันเลยถ่ายทอดที่นิวยอร์กนะฮะ
กันยายนนะฮะ อ๋อนางรับมาต่อ
ศเรานี่แหละค่ะใช่เพราะนี่นะคะ
เพื่อจะให้เชิญชวนนะฮะ
คนไทยแล้วก็คนทั่วโลก

โครงการนี้นะคะรวบรวมรายชื่อ

แห่งสหประชาชาตินะฮะ

และผู้อพยพทั่วโลก
ซึ่งก็เพื่อให้ผู้ลิภัยเนี่ย

ก็คือที่พักพิงที่ปลอดภัย
การศึกษาทักษะของการ

แล้วก็ในวันที่สิบเก้ากันยายน

ไลฟ์ครั้งแรกของปูอีกด้วย

ทั่วโลกเพื่อเป็นการร้องเรียน

ประเทศเราก็ต้องมีเหมือนกันนะ มีไหม

เธอช่วยเหลือชีวิตไม่เคยพี่

เขาไปที่โรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยอะไรแห่งหนึ่งเนี่ย

ของตัวเขาในอาชีพ
ที่เขาเป็นนางแบบ

มันได้อะไรสามารถให้อะไร อืมและให้อะไรกับคน

ดีมากเลยทีเดียว หาดู

นางไปดูโชว์อันหนึ่งของ

ดูดีไหม ใช่ไหม ดูดีมากเลยอะ

เข้ากับนางมากดูอินเตอร์อะ

ตราบใดที่คุณพูดภาษาอังกฤษได้เหมือนคนฝรั่ง
คุณก็ คุณก็จะมีความมั่นใจแค่นั้นเอง

ที่เราจะพูด ได้ แต่ เขายังคบกับโน้ตอยู่หรือเปล่า

ผมบอกผมไม่รู้ต้องถามแองจี้ แองจี้มีกระแสข่าว อะไรคะ

คือคนก็เชียร์เยอะ เพราะว่าแบบว่าเอาต่างคนต่างต่างเลิกไปแล้วก็ยังโสด ไม่มีใคร แต่ก็มีคนว่าเออ ใช่
เขาก็ยังแบบไปทำบงทำบุญเขาก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ไปกิน
แต่ก็ แบบว่า มีคน เห็น ว่าก็ ก็เห็นว่าแบบก็ยังแบบขับรถไปรับส่งกันได้ อยู่อะไรอย่างเงี้ยข้าวบ้างเป็นเรื่อง ธรรมดา มีคนเห็นว่า ที่ไหน

ก็แบบแถวแบบที่ที่ที่แบบดาราไฮโซชอบไปกัน ทองหล่อ

ไม่ได้เที่ยว อาจจะกิน ข้าวอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเขาก็ไปปกติ ที่กิน ข้าว

รับภาพของความคนรักไปเป็นเพื่อนสนิท

ตรวจจะพยายามจะแบบว่าให้มันแบบว่า
ไม่ก็กลางวันเนี่ยก็อาจจะต่างคนต่างทำงาน

ต้องขาดสิเพราะตอนนี้ไม่เหลืออะไรอยู่แล้วนี่ตอนนี้
พี่จะมาบอกให้รู้ทำไมฉันตัดขาดไปแล้ว

ดีต่อกันอะไรเงี้ยดีกับคนเกลียดดีกับเกลียดกัน เหมือนเหมือนบางคู่อะบางคู่คือ ใช่ไหมแต่พี่นี่
ว่าตอนนี้มีบางคู่ที่บอกว่า เลิกปุ๊บ
ตอนตอน มาใหม่คือ อะไรก็เอาหมดอะทำธุรกิจด้วยกันอะไรก็เปย์กันหมดแต่พอวันนี้พอเลิกกัน ถอนหุ้นไม่ทำละอะไร ไม่เผาผี
ขอให้คุณเอ่ยชื่อนั้นมาเดี๋ยวนี้
ใส่ไม้ป่ะเนี่ย มีหลายคนมันไม่ได้ใส่เขาช่วงนี้คนจับจ้องเยอะขอลดเสียง
นิดนึง พูดขนาดนี้บ้า

พี่มานี่เลิกกับแฟนก็ยังคุยกันอยู่ใช่ไหม

เขาไม่คุยดิเขากลัวพี่ม้า เขากลัว

ไม่แฟนพี่ที่เคยอยู่กันนานที่มีร้านเลินอ๋อเหรอ

พี่เรามีกล้องภาพกว้าง

เหรอ ไม่มีหรอกแหม

เขาบอกมุ้งมิ้งมาก ว้าย

เป็นคู่รักที่เรียกว่านับวันดูรักกันมากขึ้นไปอีกนะฮะ
แถมยังเข้ากันได้ดีนะสำหรับคู่ของหนุ่มหล่อขั้นเทพโดมปกรณ์ลำ

ก็ล่าสุดนะครับวันก่อน
วันที่สิบสองกันยาที่ผ่านมาเนี่ยก็ตรงกับวันคล้ายวันเกิดของคุณโดมนะฮะ
อายุ๓๗ปีนะครับ
โดยงานนี้หนุ่มโดมขอทำเรื่องราวดีในวันสำคัญ
โดยการควงแม่แหม่มนะครับไปทำบุญไหว้พระ
พร้อมกับปล่อยนกเอ้ยไม่ใช่สิปล่อยผลงานเพลง

ทำบุญไหว้พระพร้อมกับปล่อยผลงานเพลง

ผมคิดว่าน่าจะเป็นทำบุญไห้พระพร้อมกับปล่อยนกปล่อยปลา
ไม่ใช่ คุณโดม ไปทำบุญไหว้พระพร้อมกับปล่อยผลงานเพลงในวันเกิด เอาอัลบั้มไปเทลง

ด้านแฟนสาวนะฮะน้องเมทัลนะครับ
ก็ยังแอบทำเซอร์ไพรส์นะสุดพิเศษแบบเรียบง่ายนะครับแต่ว่าได้ใจคุณโดมไปเต็มๆเลย
พี่หนุ่มหนูยังจำเรื่องห้าร้อยพี่หนุ่มได้นะคะไม่ลืม
อะไรอะไรอะไรเดี๋ยวมาห้าร้อยไม่เคยจ่ายห้าร้อย

ท่านผู้ชมที่ไม่ทราบเรื่องห้าร้อยเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังให้ถามมาก่อน นะฮะ
ก็เนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าจัดเค้กวันเกิดวันเกิดน่ารักเนี่ย
พร้อมกับบรรยากาศรายล้อมไปด้วยพืชผักผลไม้เพื่อสุขภาพ
จนคุณโดมถึงกับชื่นชมในแฟนสาวคนนี้นะครับบอกว่า
เป็นแฟนที่น่ารักที่สุดในโลกขอบคุณนะครับ
กับความตั้งใจที่น้อยนิดมหาศาล
โอ้โหเป็นไงล่ะคุณโดม ตกลงน้อยหรือเยอะ
เขาบอกอย่างนี้เนี่ยว่าเป็นความตั้งใจที่น้อยนิด
ของเป็นเอก คือเหมือนกับเป็นน้อยนิดแต่ว่ามหาศาลเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้จะยังไง คือ
คือมันน่าเอ็นดูอะคือไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะแต่ว่าความหมายยิ่งใหญ่มาก
ถูกต้องแต่วันเกิดเนี่ยทำบุญไหว้พระพร้อมกับปล่อยผล
ไม่ใช่ปล่อยปล่อยปล่อยปลานะ
แต่เวลาพี่อันนี้น้องเมทันให้แต่เวลาพี่โดมให้พี่น้องน้องเมทันนี่เยอะมากเลยนะ

เช่นเคยเจอครั้งหนึ่งปีหนึ่งที่เป็นดอกกุหลาบวันวาเลนไทย

ดอกที่แบบว่ามีไม่ ใช่ที่แบบอยู่ในแอฟริกาอย่างเงี้ย ดอกที่ขึ้นใน ยากหายาก กุหลาบพันปี
กุหลาบพันปีแล้วขึ้นไปเอาบนเขานู่นเนี่ย แต่
แต่โอพักกีฬาได้ดอกไม้ที่แบบเลอค่าจากสามีมากกว่า

ทำด้วยทอง เพราะเป็นร้านทอง ร้านทอง
เขาทำร้านทองก็ทำเป็นดอกไม้สีทองให้โอ

เฟียสสามีโอนสื่ออะไรถึงโอหรือเปล่า
เป็นดอกสีทองมอบให้นะโอจ๊ะ
ทองคือ ทุกปี ทองคำ
ทองคำ เออ ทองคำเนี่ยมันมีค่า

แต่เป็นดอกสีทองมอบให้
โอ้พักจิราถึงกับดีใจ เปรียบประหนึ่งว่าโอ้โหคุณสามีชมดิฉันใช่ไหม น้ำตาคลอ
ฉันเลอค่าเหลือเกินเหมือนดอกไม้สีทอง

สั่งทำนะไม่ได้ว่าจะมีขายต้องทำ
ต้องทำเป็นดอกไม้สีทอง
เสียดายนะวันแต่งงานมันน่ะ
บอกแล้วบอกฉันอยากจะเป็นญาติผู้ใหญ่ขึ้นไปพูดบนเวที

จะรู้ดีหมดทุกอย่างเลยในวิถีชีวิตที่มึงผ่านมา
ขอเชิญผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าสาวค่ะที่เจ้าสาวสนิทมากคุณม้าอ่อน

ร้านใช่ไหมคุณโอ๋คั่วเก่ารักอยู่ข้างนอก
แขนใหญ่เลยเนอะอยู่นี้โอ้โห

เลว
น่ารักมาก โอเค

ตัดอารมณ์มานะคะที่ข่าวแฟน
แต่ว่าพอได้ข่าวนี้ก็รู้สึกใจหายเลย

ไปพบเชื้อก่อมะเร็งในมดลูกท่านผู้ชมค่ะ
ท่านสุภาพสตรีที่เป็นที่ดูรายการเราอยู่ด้วยนะฮะ

กะแตนชนระดาหลังจากคุณหมอตรวจเจอซีสในมดลูก
และสารเขาเป็นเชื้อที่ก่อมะเร็งในมดลูกได้เนี่ยนะฮะ
จึงทำให้ต้องตรวจมดลูกทุกหกเดือนไปตลอดชีวิต
และตอนนี้แพทย์ห้ามมีลูกในระหว่างรักษาตัว
คือเราเพิ่งเสนอข่าวไปว่าน้องตั๊กกะแตนเนี่ยนะคะก็ได้เปิดตัว
คือผู้ชายฝ่ายชายเปิดแล้วว่าได้แต่งงานกัน
กับหวานใจคุณหนุ่มคุณเพชรสหรัฐคุณไม่ใช่คุณหนุ่ม
คุณหนุ่มคุณเพชรสหรัฐหวานใจหนุ่มไง
เมื่อวันที่เก้าสิงหาคมนี้เองเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะคะ
สร้างความฮือฮาแล้วก็แฟนก็ไปแสดงความยินดีทั้งคู่

ล่าสุดปรากฏว่าคุณตั๊กกะแตนนั้นมีปัญหาแล้วค่ะ
ของเธอเองนะคะว่าไปพบแพทย์
วันนี้ไปหาหมอตรวจเจอซิสในมดลูก
ยังไม่ได้เป็นมะเร็งแต่ว่าตัวนี้มันจะพาเข้าไปเป็น

วันนี้เลยต้องฉีดยาและวัคซีนและตรวจมดลูกทุกหกเดือน

และที่สำคัญหมอไม่ให้มีลูกในช่วงรักษาตัวค่ะ

ไม่กลัวหรอกค่ะสุดท้ายทุกคนก็ต้องตายอยู่ดี

ทุกวันนี้มีความสุขกับการใช้ชีวิตครอบครัวมาก
และตั้งใจจะทำงานหาเงินมาสร้างความสุขให้ตัวเองและครอบครัว
และเอาเงินมารักษาตัวเองและดูแลบุพการีไปพร้อมกัน
กำลังใจดีมีชัยไปกว่าครึ่งสู้โว้ย

ถูกต้องนะแต่ต้องบอกน้องตั๊กแตนว่าไม่ต้องกลัวนะ
คือถ้าเกิดเจอแรกเนี่ยรักษาได้

เนี่ยมันยังคือเรียกว่ามันมีแค่เชื้อ
แล้วก็สามารถที่จะกลายได้อะไรอย่างนี้นึกไหมฮะ

เพราะฉะนั้นคุณผู้หญิงท่านใดก็ตามแต่ชมรายการอยู่นะ
ต้องหมั่นไปตรวจร่างกายนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญต้องตรวจมะเร็งปากมดลูกด้วย

เราอาจจะไม่รู้ตัวนะครับบางทีมัน
มันมาได้หลายทางบางทีอาจจะมาทางเพศสัมพันธ์ด้วยซ้ำนะฮะ

ถ้าเกิดว่าทิ้งไว้เรื่อยนะฮะมันก็จะกลายกลายจนกลายเป็นแบบคุณรักษาไม่ได้

น่ากลัวในระยะที่คุณไม่ได้สนใจมัน
แต่ถ้าคุณสนใจร่างกายของคุณเองคุณไปตรวจนะคุณรอดบอกเลย
โรคนี้เพราะฉะนั้นต้องตรวจแล้วเดี๋ยวนี้เขามีวัคซีนฉีดด้วย

อันนี้ก็คือเป็นสิ่งดีสำหรับคุณผู้หญิง

พูดตรงเลยนะขนาดแต่งงานมีลูกมีเต้าแล้วนะ
การตรวจภายในเป็นเรื่องที่ทรมานใจของผู้หญิงมาก

เพราะว่าคุณมีอาการที่เหมือนผู้หญิงที่มีมดอยู่
ใช่ไหมก็นั่นผมมีแต่มดดำอยู่ข้าง
มันคงดีใจนะว่ามันได้ยินมันคงดีใจ
ดำเดี๋ยวฉันจะ แคปอันนี้แล้วไปให้เธอดู
บอกนะคุณผู้หญิงต้องไปตรวจร่างกายนะ
เดี๋ยวมาเจอสุดท้ายแล้วมันรักษาไม่ได้มันเดือดร้อนที่หลังนะ
เมื่อกี้คุณมดดำโทรมาจะมารายการตื่นแล้ว

กำลังจะมานะคะกำลังจะมารอแป๊บนึงกำลังจะมา
ทางนี้บอกอ๋อนี่ไม่มีมดดำจ้ะ

เหมือนกับนางตื่นนางชอบมาสายครับดำอะ

สลับเมื่อวานเจอ

ใส่ชุดว่ายน้ำโชว์แบบว่า
รูปร่างเขาดูไปดูภาพกันก่อน
แบบว่าเป็นเรียกได้ว่าเป็นสาวสาวฮาคนหนึ่งนะเป็นสาวฮาคนหนึ่งเลยที เดียวนะเธอไป เสริมอึมมาใหม่ ถูก เป็นสี่ ร้อยสี่สิบกันเลยทีเดียวรูปร่างนะคะอวดหุ่นกันแบบว่าสวยงามเชงกระเดะเลยทีเดียว โอ้โหรูปร่าง ดีว่ะรูปร่างดีมาก แต่นางสวยนะ ภูเขาไฟไง จากสามร้อยซีซีเป็นสี่ร้อยสี่สิบ ดีรูปร่างดีดี

นางเนี่ยนะเป็นคนแบบว่าตรงไปตรงมา
ขนาดนั้น โชว์จุกแร้ได้นี่เขาใส่ไปตรงไหนอะพี่ โชว์รักแร้แล้วก็ใส่แล้วแล้วก็แล้วก็ให้เห็นรอยกันไปเลย เออ ก็ใส่ตรงรักแร้ มีเหรอ ใส่ตรงลูก ว้ายเห็นแล้วเป็นรอยขีดลอง close up ไปสิเห็นป่ะแม่เจ้า นี่ยังไม่หายดีนะเออแล้วนางก็เขียนว่าไงรู้ป่ะ อย่าได้แคร์แผลทำนม ไม่รู้ อย่าได้แคร์แผลทำนม เออ คือคือรักแร้แล้วมันจะหายไปไหมพี่หรือมันก็จะเป็นขีดอย่างนี้ตลอด หายสิ
หนูมีเพื่อนตอนที่แบบว่ามันต้องทำแล้วผ่าไปใต้นม

แบบว่าวิทยาการไม่ดีนะพี่ เจี๊ยบวัชระแนะนำว่า เออ
ให้ผู้หญิงเนี่ยผ่าที่ข้อเท้าแล้วส่งขึ้นไป
ไอ้บ้ากว่าจะถึงก็ไม่ได้ติดเข่า
พี่มันพูดเล่นพี่แต่มันจะไม่เห็นมีแผล

วันเหมือนพี่เหมียวเจอที่สื่อสองราศีใช่ไหมคะหญิงแย้
หญิงแย้นางก็ใส่ชุดปิดหมดเลย
หนุ่มในรายการก็บอกว่าทำไมถึงไม่ให้เห็นกันบ้าง
คืออยากดูผลงานของแพทย์ไม่ได้ว่าจะทะลึ่งอะไรอย่างนี้
นางปิดใส่คออันนี้เลยติดที่นี่ไม่เห็น
เอาก็ได้ดูน่าค้นหาดีนะ
เออก็ดูอันนี้ แต่พูดถึงนางก็โอเคนะ
เลิกกับสามีแล้วทำหน้าอกนี่ทำไมอะ ก็เปลี่ยนใหม่ไง
แต่อยากจะรู้ว่าคือคนที่ทำใหญ่อย่างนี้เขาจะปวดหลังไหมเวลาเดินอะพี่
ไม่มันไม่ได้ใหญ่แบบถึงขนาดนี้

ไม่เวลาเดินเขาจะไม่อย่างนี้แบบจะปวดหลังไหมอะ ไม่เขา
หนูเห็นน้องอีกคนนึงที่อะไรนะอะไรที่เป็นแฟนฮาเวิร์ดหวังอะ

อันนั้นควรจะปวดเพราะว่านางตัวเล็กและผอมด้วย
ผมเห็นทีผมเอ๊ะเหมือนกับหัวมายูสองหัวอยู่ตรงนั้น

ใหญ่กว่าหัวมายูอะ ใหญ่กว่าหัวมายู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

ของเขามีจมูกมีปากเหรอ
ก็นึกว่ารูปมันซ่อนหาอยู่ก็จะ

นี่ไงล่ะอันนี้ก็เปิดนะ

นมปลอมเต็มประเทศเลยเนอะ

เหมือนกับคนคนที่แบบผู้หญิงสาวๆอะ
คือเดี๋ยวนี้ผู้หญิงที่ไม่มีหน้าอกก็จะไม่ค่อยมั่นใจ
เหมือนกับเมื่อก่อนเขาไม่มีคิ้วจะไม่มั่นใจ
ออกไปไหนก็ต้องมีคิ้วต้องเขียนคิ้วเนอะ แต่ผู้ชายไม่เป็นไรใช่ไหม คิ้วกับหน้าอก นี่ดาราสาวที่เรารู้จัก
ถามนิดนึงผู้ชายไม่มายใช่ไหมกับ ปลอม ว่าปลอม กลัวไหม กลัวไหม หนุ่มหนุ่มเฉย ไม่กลัวหนุ่มเฉย

บางคนไม่ชอบ มาหาดาราโดยตรงเลยแบบว่า ทำไหม
ทำไหม ทำแต่ก็ต้องต้องบอกสื่อมวล ทำฟรีเลย
ชนนะคะ เออว่าทำว่าจะได้แบบ ฉันจะเอออย่างเงี้ยแบบพอเป็นดารามีคนดังคนก็จะเข้ามา

ลูกสาวช่างในกองถ่ายอย่างนี้

ใช่ตอนนั้นตอนนั้นทำแบบว่าไม่ถึงแสนเลยทีนี้บอกว่าช่วงที่ผ่อนคืนพี่โน่เนี่ย

ให้เป็นแบบเป็นเป็นสาวเพศสองนี่แหละเขาอยากไปทำก็เลย

หรือไม่ก็เก็บเงินทำทีละข้าง เป็นนางบนโทนมโตข้างเดียว
ก็ตังค์ไม่มีอะ ก็มั่นใจบางคนแบบรู้สึกไม่มีนมไม่มีหน้าอก
มันจะไม่เป็นไรบางทีต้องหวานผู้ชายผู้ชายเขาไม่มายหรอกตรงนั้นน่ะ
แน่ใจนะ ไม่รู้นะบางคนแต่ผู้ชายบางคนไม่ชอบผู้หญิงทำหน้าอกนะ
แต่จะรู้ได้ยังไงสมัยนี้ดูยากนะ ถ้ามุติจะทำดี ยากยาก
เปิดจักรแร้ดู ไม่รู้อะ เปิดรักแร้ดูก็ไม่เห็นนะเดี๋ยวนี้
มันจางไปหมดเลย มันหายไปหมดเลยมันจะไม่เห็นเลย ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะครับก็ ไม่ไม่มีก็ช่าง ไม่เป็นไร ขอให้มันมี
ช่วงหน้าธันวาขอโทษ
แสดงความจิ้นกับแซมมี่เกินงามเห็นก็บอกมีการ จุ๊บ
แล้วที่สำคัญที่สุดเขาบอกสาวแตกหรือเปล่า

เรากำลังพูดเรื่องปัญหาสุขภาพกันอยู่ค่ะ
ปัญหาสุขภาพป๋องกระพลต้องระวังนิดนึงนะ

ว่าเป็นธันวาเนี่ยจุ๊บปากกับน้องแซมมี่
มีการไซส์ซอกคอหอมซอกคอ

ก็พอหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็มีคนนักข่าวไปสัมภาษณ์นะครับ
บอกว่ามีคนบอกว่าเราสวีทกับแซมมี่เกินไปหรือเปล่า

อย่างที่ผมบอกไปแต่แรกผมกับสามีเป็นเพื่อนกัน
ตั้งแต่ก่อนจะเล่นละครแล้วเราก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว

แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยก็มีกระแสว่าทำเกินไป

ไม่ได้มีอะไรล่วงเกินแต่เนื้อต้องตัวผู้หญิงเกินไป ผมว่าเรื่องนี้เนี่ย
มีเพื่อนส่งมา ตอนนั้นถ่ายละครอยู่ผมยังดูผมทุกคนยังดูเลยผมยังขำตัวเองเลย ไม่ได้ตกใจอะไรเนอะเขาบอกเขาไม่ได้สาวแตก เขาบอกเขาไม่ได้กลัวภาพลักษณ์ตัวเองจะเปลี่ยนหรืออะไรทั้งนั้นเลย ว่า เขาไม่ได้
ผมยังเป็นคนเดิมอยู่ เพราะรูปเขาเป็นยังไงเหรอทำไมถึงมีข่าวนั้น
เหมือนแบบว่าตอนแรกมีข่าวว่าเขาแบบสาว

ผู้ชายหน้าหวานมักจะโดนว่างอย่างนี้เสมอเลย

ข่าวนี้ดิฉันต้องขอติดตามเลย
ครูพระปาแก้วใส่นักเรียนหญิงเสียโฉมนี่
เย็บแบบเยอะมากอะหน้าเปิดเลยอะพี่

ไม่ได้ปลาใส่หน้าเขาปลาใส่เป็นไปโดน
แต่จริงแล้วคือหน้าเขาเบี้ยวอย่างนี้เลย

คือครูออกมาแถลงว่าปลาเนี่ย

สวัสดีค่ะพี่ม้าพี่เหมียวพี่หนุ่ม
คือเป็นครูพละค่ะเขาปาแก้วเป็นแก้วเซรามิก
เข้าหน้าของน้องผู้หญิงคนนึงนักเรียนชั้นมห้าค่ะ

ทำให้หน้าเบี้ยวตาปิดเปิดไม่ได้

ว่าปลาใส่กระจกแล้วแตกโดนเอง
แบบลุกขึ้นยืนคือทนไม่ไหวมันร้อน
แล้วครูรู้สึกเหมือนกับว่าน้องเขาไม่อยู่ในระเบียบหรือเปล่า

คุณค่ะ ขอบคุณครับนะฮะ

เจอกันเย็นนี้นะครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ